ส่วนเคสนี้นะคะยิงกันในห้างเลยที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ลานจอดรถข้างห้างสรรพสินค้านะคะ
คือคนร้ายเนี่ยอยู่ก็เดินปรีเข้ามา
มีการพูดคุยกันและลักษณะเหมือนมีการชกต่อยกันด้วย
แล้วก็ชักปืนออกมาแล้วยิงเลย
คนถูกยิงเป็นพนักงานในห้างนะคะอาการตอนนี้ยังสาหัสอยู่
ส่วนคนร้ายเนี่ยก่อเหตุเสร็จปุ๊บขับกระบะแล้วหนีไปเลยนะคะ

ตำรวจสภเมืองลบบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
พอมาถึงที่ลานจอดรถของห้างก็เจอกับนายพักขพลปานแก้วอายุสิบเก้าปีนะคะ
พนักงานของห้างที่ถูกยิงเข้าสี่ข้างด้านหลังทะลุออกหน้าท้องอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนารายณ์ค่ะ
ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเจอหัวกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่หน้ามอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
แล้วก็ที่รถกระบะสีขาวมีรอยกระสุนหนึ่งนัดที่ท้ายกระบะด้วย
ตำรวจก็เลยรวบรวมทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ตำรวจสืบทราบมาว่าคนก่อเหตุเนี่ยใช้กระบะอีซูซุสีขาวทะเบียนบวห้าสามเจ็ดห้าลพบุรีหลบหนีไป
ซึ่งคนก่อเหตุคือนายกันตะพงแสงกล้าอายุยี่สิบแปดปี
ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับในข้อหาพยายามฆ่า
ข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนพกพาอาวุธแล้วก็ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
จนกระทั่งห้าทุ่มค่ะเมื่อคืนนี้ตำรวจทำงานไวมาก
จับตัวคนก่อเหตุได้นะคะที่บริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
ซึ่งก็เจอรถคันที่ใช้หลบหนีด้วยมีการถอดป้ายทะเบียนออกเรียบร้อยแล้ว
กะว่าจะกบดานอยู่แถวนี้นะคะ สุดท้ายก็ไปไม่รอด
หลังถูกตำรวจจับได้ค่ะนายกันตะพงศ์ก็มอบปืนพกสั้นรีวอลเวอร์
จุดสามแปดนิ้วที่ก่อเหตุเนี่ยให้กับตำรวจไปด้วย
เรายังได้กล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุด้วยนะคะ
พฤติการค่อนข้างชัดเจนเลยนี่ค่ะ
ผู้ก่อเหตุใส่เสื้อสีดำเห็นไหมนายกันตะพงเนี่ยเดินปรีเข้ามา
หานายพักขพลที่เป็นคนเจ็บที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ค่ะ เดินเข้ามาแล้ว
เดินเข้ามาเหมือนจะพูดคุยอะไรกันสักอย่าง

นี่ชกต่อยกันเห็นไหมคะจังหวะต่อยกันเสร็จปุ๊บ
มันจะมีจังหวะที่อยู่อยู่คนก่อเหตุในกันตะพงอะ
ชักปืนออกมาแล้วยิงเลย
นี่ค่ะชักปืนแล้วแล้วเนี่ยเห็นไหมขึ้นนกแล้วยิงเลยอะ
พอยิงเสร็จปุ๊บเดินเดินด้วยนะไม่ได้วิ่งนะคะ
เดินดุมเอาปืนเก็บเข้าเอวแล้วค่อยวิ่ง
ส่วนคนเจ็บนี่เห็นไหมวิ่งหนีตายไปแล้วก็สุดท้ายไปล้มอยู่ตรงลานจอดรถ
แบบนั้นนะคะ เขาบอกว่าเขาเสียใจแล้วก็สำนึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ปืนทรงลูกโม่นะ ชัวร์ใช่ไหม
เขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาชีวิตแค่เจตนาที่จะยิงขู่เฉยๆซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาไปส่งแฟนขึ้นรถแล้วเดินกลับมามีเรื่องกันเพราะตะโกนด่ากันไปมา
แล้วก็โดนคนเจ็บเนี่ยเปิดฉากต่อยเขาก่อน ก็เลยควักปืนออกมายิงนะคะ
พอตกใจก็รีบขับรถหนีกะว่าจะกบดานอยู่ที่สระบุรีแต่ว่าถูกตำรวจจับได้นี่แหละค่ะ
เรื่องเปิดฉากผมอาจจะด่าเขาก่อนแต่ลงไม้ลงมือเขาต่อยผมก่อนแน่นอนครับ
เราด่าเขาว่าไง ก็แค่เรื่องมองหน้านี่ครับพี่ อืม
ใช้คำพูดแรงไหมตอนนั้น ก็แรงทั้งคู่แหละครับ
ขอโทษครับขอโทษครอบครัวน้อง ไม่ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับหลังจากนี้จะพกปืนติดตัวอีกไหม ไม่พกแล้วครับ
ก็คือถ้าไม่มีปืนเนี่ยมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
บอกก็จะเยียวยาใช่ไหมคะจะให้ครอบครัวไปพูดคุย
ทีนี้จะเยียวยายังไงก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยแม่ของนายพักขพลคนเจ็บบอกตอนนี้ลูกชายยังอาการสาหัสอยู่เลยค่ะ
เสียเลือดไปเยอะญาติต้องทยอยมาบริจาคเลือดให้
แม่บอกส่วนตัวแม่ไม่เชื่อว่าลูกแม่จะเริ่มก่อน
คือเพื่อนของลูกมาเล่าให้แม่ฟังจริงเมื่อกี้กันตะพงคนก่อเหตุเขาก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนเริ่มด่าก่อน
ทีนี้เพื่อนของลูกชายแม่ก็มาเล่าให้แม่ฟังว่ากันตะพงศ์เดินมากับแฟน
แล้วก็มามองหน้าลูกชายเขาก็ถามไปว่ามองหน้าทำไม
ลูกชายแม่ก็เลยตอบกลับไปว่าเปล่าครับ แล้วก็มีรุ่นพี่วิ่งมาห้าม เพราะเห็นเป็นลูกค้ากับพนักงาน กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่
ก็มีการขอโทษขอโพยแทนลูกชายไปแล้ว จากนั้นนายกันตพงศ์กับแฟนก็เดินกลับไปที่รถ ก็นึกว่าจะจบแค่นั้น
แต่นายกันตะพงศ์เดินกลับมาพร้อมกับปืนที่พกไว้ที่เอวแล้วก็เดินมาพูดกับลูกชายเธอว่า
มึงมองหน้าหาเรื่องกูเหรอและหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นในวงจรปิดเนี่ยค่ะ
เนี่ยถามจังหวะมึงมองหน้าหาเรื่องกูเหรอ แล้วก็เริ่มชกต่อยกันอย่างที่เห็นนี้เลย อืม
แล้วสุดท้ายนายกันตะพงศ์ก็ชักปืนออกมา เพื่อนร่วมงานของลูกชายวิ่งเข้ามาห้ามบอก
พี่อย่ายิงนะครับอย่ายิงใจเย็นกล้องวงจรปิดมีนะ
แต่ก็ยิงเข้ากลางหลังทะลุหน้าท้องเนี่ยแหละค่ะ
แม่บอกแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะเราก็งงเราก็งงอยู่ค่ะเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าก็ไม่รู้จัก
เหมือนเขาอารมณ์ไม่ดีมาจากไหนกันแล้วสองผัวเมียเขาอะเหมือนทะเลาะกันมาหรือยังไงก็ไม่ทราบอะค่ะ

เรื่องนี้ทางด้านพันตำรวจเอกรักศักดิ์เมฆจินดาผู้กำกับการสภ.เมืองลพบุรีก็บอกนะคะว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพแล้วก็ไม่มีพฤติการหลบหนีเลยอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนวงเงิน สามแสน บาทนะคะ